พามาดูเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อตอนตีหนึ่งครึ่งของวันนี้ที่ผ่านมาในพื้นที่ปราจีนบุรี
โรงงานรับซื้อเสื้อผ้าแล้วก็เศษผ้า
ตัวโรงงานขนาดใหญ่โดนไฟมอดทั้งหมดไฟไหม้มอดทั้งหมด
แล้วประเด็นคือต้องมีการระดมรถดับเพลิงกว่าสิบคัน
เข้าฉีดน้ำสกัดไฟแต่เอาไม่อยู่นะคะ

ยังระดมรถดับเพลิงไปฉีดน้ำอย่างต่อเนื่องเลย
เนื่องจากว่าการควบคุมเพลิงเป็นไปอย่างยากลำบาก
เพราะว่าตัวเสื้อผ้าเศษผ้าชิ้นส่วนต่างๆอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นแกนด้ายตัวด้าย
คือทั้งหมดเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีเลย
ในการที่จะไหม้วอดเนี่ยค่ะคุณผู้ชมความเสียหายที่เกิดขึ้น
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะช่วงตีหนึ่งครึ่งจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นโรงงาน
ซึ่งเป็นโรงงานเหมือนกับรับซื้อตัวเศษผ้าชิ้นผ้าต่าง
ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ห้าตำบลลาดตะเคียนอำเภอกบินบุรีปราจีนบุรีนะคะ
ไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็วค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ตัวความร้อนเนี่ยนะคะก็มีการเผาไหม้เศษผ้า
ทำให้ตัวหลังคาอาคารของโรงงานซุดตัวลงมา
เจ้าหน้าที่ต้องมีการฉีดน้ำเพื่อสกัดเพลิงแต่คือเป็นไปอย่างยากลำบาก
เพราะว่าทั้งหมดอุปกรณ์ต่างๆชิ้นส่วนต่างๆในโรงงานมันเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีเลยอะค่ะ
เจ้าของโรงงานแล้วก็ลูกสาวต้องวิ่งหนีตายกันอย่างบุดหวิดนะคะรอดตายบุดหวิด
มีนางเทียนจันทร์วงประเทศเป็นเจ้าของโรงงานนะคะ
ซึ่งตัวเจ้าของโรงงานเองเขาก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังบอกว่าตอนเกิดเหตุตีหนึ่งครึ่งเนี่ย
กระแสไฟฟ้าภายในบ้านเนี่ยจู่ๆมันดับลงวูบ
จากนั้นก็เหมือนมีกระแสไฟฟ้าภายในตัวบ้านเกิดช็อตแล้วเกิดสะเก็ดไฟขึ้น
แล้วตัวสะเก็ดไฟที่มันเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ
มันกระเด็นไปใส่กองผ้าจนกระทั่งเกิดไฟไหม้แล้วก็ลุกลามอย่างรวดเร็ว
ทีนี้ความเสียหายเบื้องต้นนะคะคาดว่าไม่ต่ำกว่าสิบล้านบาท
จนกระทั่งล่าสุดอย่างที่ชมพู่บอกไปว่าตั้งแต่เกิดเหตุนะคะ

เช้าที่ผ่านมาก็ยังคงมีการฉีดน้ำควบคุมเพลิง
แล้วก็เห็นบอกว่าใช้เวลานานกว่า แปด ชั่วโมงในการที่จะควบคุมไฟ
แต่ยังไม่สามารถที่จะควบคุมเอาไว้ได้
เนื่องจากว่ารถดับเพลิงไม่เพียงพอ

ขณะที่กลุ่มควันต่างก็กระจายไปตามบ้านเรือนชาวบ้าน
รัศมีใกล้เคียงเยอะมาก
โดยเฉพาะชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เทศบาลตลาดสะบัวนะคะ

โอ้โหเช้านี้ยังคงต้องระดมน้ำรถดับเพลิงต่างในการฉีดสกัดไฟ
ทีนี้ฝั่งของนางเพียงจันทร์ได้บอกอีกด้วยนะคะว่า
สินค้าข้างในโรงงานเนี่ยส่วนใหญ่เป็นสินค้าโอท็อปแปรรูป
ก็จะมีทั้งหมวกกระเป๋าแล้วก็เหมือนกับเป็นปริมาณผ้า
หลายพันตันหลายพันตันโดนไฟมอดทั้งหมดเลยอะค่ะ
ซึ่งก็จะมีการทำแล้วก็ส่งไปขายที่ห้างสรรพสินค้าในจังหวัดนะคะ
แล้วก็ตามตลาดนัดต่างด้วย
ยังไงเขาก็บอกว่าตอนนี้คือเหมือนกับโอ้โหเอาไม่อยู่จริง
แล้วก็วอนเหมือนกับหน่วยงานเนี่ยเร่งหารถดับเพลิงเข้ามา
เพื่อจะควบคุมไฟให้หน่อยเพราะตอนนี้คือควบคุมไม่อยู่เลย
สาเหตุเบื้องต้นเห็นบอกว่าเกิดสะเก็ดไฟกระเด็นใส่กองผ้า
แต่ก็ยังมีประเด็นอื่นซึ่งตำรวจแล้วก็พอถออยู่ระหว่างการตรวจสอบ
เพื่อหาสาเหตุของต้นเพลิงที่แท้จริงต่อไปนะคะ ครับ